มาแล้วนะคะข่าวที่เราอยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็น
ไลน์หน้าจอนะคะใครที่ดูแล้วอ่านแล้วจากสื่อต่าง
แสดงความคิดเห็นมาได้เลยเราพร้อมจะอ่านไปพร้อมกับการเล่าข่าวนะคะ
ส่วนใครที่ยังไม่ได้ฟังนะคะมาฟังกันเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์เด็กหญิงอายุหนึ่งขวบกว่า
ติดอยู่ในรถรถคันนี้จอดอยู่ที่บริเวณลานจอดรถของตลาดกิมหยง
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลารถสีขาวคันนี้นะคะ
หลังจากเด็กติดอยู่ข้างในคุณแม่ก็ขอความช่วยเหลือ
จากคนที่อยู่ในบริเวณนั้นแล้วก็มีพลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือ
หลังจากนั้นก็แจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือ
มีพลเมืองดีคนหนึ่งค่ะพยายามช่วยเหลือด้วยความที่ตัวเองเป็นภรรยา
ของคนที่เขาทำงานเกี่ยวกับกุญแจซ่อมกุญแจอะไรต่างเนี่ยนะ
ผู้หญิงคนนี้นะคะสวมเสื้อสีฟ้าเนี่ยเขาใช้เหล็กงัดตรงข้างประตู
คืออย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะก็เด็กออกมาได้
เพราะว่าคุณแม่โทรไปที่ศูนย์บริการของรถ
แล้วรถเขาก็ปลดสัญญาณทางไกลให้
ระหว่างเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยนอกจากผู้หญิงคนที่สวมเสื้อฟ้า
เขาใช้ลักษณะของเหล็กแหลมสอดเข้าไปช่องกลางระหว่างกระจกกับประตูแล้ว
ทำไม่สำเร็จรถมันเป็นรอยนอกจากนี้พลเมืองดีคนอื่นอื่น
เขาก็ช่วยลักษณะคล้ายกันทั้งงัดทั้งแงะสุดท้ายก็ทำไม่ได้นะคะ
แต่ทีนี้อย่างที่บอกไป คนที่ทำได้ก็คือบริษัทรถคันนี้
เพราะว่าคุณแม่โทรไปแจ้งบอกว่าตัวเองเป็นเจ้าของรถ
ขณะนี้เกิดเหตุรถล็อกอยู่ที่บริเวณตลาดกิมหยง
เขาปลดล็อกทางไกลให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
พอหลังจากนี้ มันเกิดดราม่าขึ้นมา
เพราะว่าคุณแม่บอกว่าฉันเป็นคนที่ทำให้รถปลดล็อกได้
เพราะฉะนั้นแล้วคนที่มาช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยนะคะทำให้รถของเขาเป็นรอย
จะต้องจ่ายค่าเสียหายมาด้วย
ดูคลิปบรรยากาศบางช่วงบางตอนค่ะ
นี่เป็นคลิปที่คนที่เขามามุงดูกันนะคะ
แล้วเขาจะช่วยออกค่าเสียหายให้เอง
แหวนก็มีเดี๋ยวขายให้เลย
คนที่เขามามุงดูเขาพูดแบบนี้
อันนี้พูดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
นำเสนอตามที่คนที่เขามามุงดูเขาพูดว่าอะไร
อันนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นจาก ดิฉันก็พูดจากชาวเน็ตที่เขาวิพากษ์วิจารณ์

สุดท้ายเนี่ยนะคะแม่ประสานไง
ประสานไปยังบริษัทรถยนต์ให้มาช่วยเหลือ
คือจริงรถรุ่นนี้ยี่ห้อนี้เนี่ยนะคะ

ี่ห้อใหม่เดี๋ยวนี้เขามีการสั่งปลดล็อกสั่งเปิดแอร์
ทุกอย่างมันสั่งผ่านมือถือได้หมดแล้ว
แค่ลงแอปพลิเคชันคุณเชื่อไหม
ว่าดิฉันอยากได้แบบนี้ถึงขั้นต้องยอมซื้อรถใหม่
มันไม่ต้องใช้กุญแจแล้วมันสั่งปลดล็อกผ่านมือถือได้
ก็คืออยู่ที่ไหนเนี่ยเรามีแอปพลิเคชันเราก็เปิดดูรถลมยางเราเป็นยังไง
ใช่มันเปิดได้หมดแหละมันดูได้หมดเลย
มันร้อนอยู่เราอยากจะเข้าไปแล้วนั่งแอร์เย็นฉ่ำ

อากาศมันร้อนสักห้านาทีเราเปิดแอร์ไว้ก่อนเลย
นี่แหละค่ะ คือสรุปสุดท้ายแล้วบริษัทเนี่ยสั่งเปิดรถทางไกลให้ได้เรียบร้อยสำเร็จ
แม่กับลูกก็ได้เจอกันสำเร็จแต่ว่ามันมีดราม่าเกิดขึ้นนี่แหละนะคะ
ในโลกโซเชียลมีเดียเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่าทำไมคุณแม่จะต้องไปเรียกค่าเสียหาย
จากบรรดาพลเมืองดีที่เขาเต็มใจจะช่วยเหลือและทำอย่างดีที่สุดนะคะ
ไทยรัฐทีวีได้สอบถามไปถึงสาวพลเมืองดีที่ช่วยเปิดประตูรถคันนี้นะคะ
แต่กลับถูกแม่ของเด็กเอาเรื่องเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของรอยขีดขวนของรถของเธอเนี่ยนะคะ
คนที่เข้าไปช่วยเหลือบอกว่าแม่เด็กโทรมาจะให้ชดใช้ค่าเสียหาย
ช่วงที่คุยโทรศัพท์เนี่ยสามีก็อยู่ด้วยหมายถึงว่าช่วงที่คุยโทรศัพท์กับทีมข่าวของเรานะ
สามีของผู้หญิงคนนี้ก็อยู่ด้วยก็เลยต่อว่าปลายสายไปว่าจะเอาอะไรอีก
พยายามช่วยเต็มที่แล้วหลังจากนั้นก็ตัดสายทิ้งไปนะคะ
ซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะยังให้ชดใช้ค่าเสียหายหรือไม่นะคะอย่างไรก็ตามนี่เป็นการนำเสนอตามข้อเท็จจริงนะคะเราก็รออยู่เหมือนกันนะอยากฟังเหตุผลส่วนตัว
ของคุณแม่ท่านนี้เหมือนกันนะคะก็พยายามพยายามสัมภาษณ์อยู่เหมือนกันค่ะ